เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมที่ผ่านมา การไฟฟ้านครหลวงและฐานทัพเรือกรุงเทพ
กองทัพเรือได้ร่วมจัดกิจกรรมปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติ
สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ เก้า
ณ ป้อมพระจุลจอมเกล้าจังหวัดสมุทรปราการ
โดยมีจิตอาสากว่า สองร้อย คนเข้าร่วม
ซึ่งสิ่งที่การไฟฟ้านครหลวงจะต้องดูแลก็คือ

เราต้องคำนึงถึงสิ่งแวดล้อมแล้วก็ประชาชนด้วย
นอกจากนี้ กฟน.และฐานทัพเรือกรุงเทพ

โครงการปรับปรุงและพัฒนาแหล่งเรียนรู้ระบบนิเวศป่าชายเลน
โดยกฟน.ได้มอบเงินสนับสนุนโครงการนี้กว่า สาม ล้านบาท
กว่า สิบสี่ ปีที่กฟน.เป็นส่วนหนึ่งของการอนุรักษ์ป่าชายเลน
ด้วยความมุ่งมั่นให้สิ่งแวดล้อมคงอยู่กับสังคมอย่างยั่งยืน